ตำรวจพี่ตำรวจพี่ท้ายหน่อยพี่ นะคะบนชั้นภายในอาคารของแห่งนี้ พี่ต้องรอนะ
เป้อย่าบังนะเป้

เต็มที่นะ สิ่งที่มา

นี่คือประเทศไทย ไหม ใช่ไหมเรารักกัน ไม่ให้ร้ายกันแล้วกัน วันนี้จะแก้ปัญหา เอ่อ ก็
สวัสดีนะครับบรรดาสื่อที่รักทุกท่าน

ผมก็ได้มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เขาในพื้นที่
นะครับยังปฏิบัติการทีเดียวไม่ได้
นะจนกระทั่งเราได้จัดกำลังต่างเรียบร้อยแล้ว
ลักษณะเป็นทีมนะครับมีห้องทำงาน
ท่านรองนายกตรีก็มาชุดแรก
เมื่อวานนี้ผมมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติทางด้านยุทธการก็คือการใช้กำลังใช่ไหม
เราต้องใช้กำลังจากเบาไปหาหนักนะด้วยมาตรการที่เหมาะสม
เพราะว่าปัญหาสำคัญที่สุดอยู่ตรงไหนอยู่ตรงที่มีประชาชนอยู่ในพื้นที่จำนวนมาก
และการใช้อาวุธอย่างไม่ระวังอย่างเช่นที่ฝ่ายฝ่ายผู้ต้องหาดำเนินการเนี่ยไม่ได้เลยนะ
ก็เห็นได้ว่าจากการทำงานของเราในช่วงที่ผ่านมาไม่ใช่เราไม่มีประสิทธิภาพนะ
แล้วก็ท่านก็เห็นอยู่แล้วในอาคารเหล่านี้มันไปซอกมุมจำนวนมากใช่ไหม
เพราะฉะนั้นการจะเคลื่อนที่เขาหาเนี่ยการใช้วุฒิใส่กันเนี่ย
เห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งใช้ได้เต็มที่
แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามีคนหลบอยู่ตรงไหนบ้างอะไรยังไงนะ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องสื่อต่างๆที่มีการรายงานข่าวมาโดยตลอดนะ
แล้วผมเองก็ได้มีการติดต่อตั้งทั้งคืนอะเมื่อคืนก็ก็เหมือนกันกับพวกเราอะนะ
ก็บรรดา รัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีผบทบผบตำรวจ
ทีมงานรองผบรองตำรวจผู้ช่วยวัดบอกมากันหมด
นั่นแหละครับคือการทำงานที่ที่เรียกว่าการทำงานที่บูรณาการกัน
แล้วขั้นตอนต่างๆเป็นเป็นขั้นตอนตามลำดับ และเป็นการใช้กฎหมายปกติ
แล้วก็ต้องระวังประชาชนเป็นที่สุด นั่นคือสิ่งที่ผมให้ concept กับเขาในครั้งแรก
ผมต้องเชื่อมั่นเขา นะเพราะเขาเป็นผู้ฆาตการระดับสูงเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมามากพอสมควร
สถานการณ์เช่นนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยก็ถือให้อยากให้เป็นโอกาสเดียวแล้วโอกาสสุดท้ายที่มันจะไม่ต้องไม่เกิดขึ้นอีก
ไม่มีใครอยากให้ให้ให้เกิดขึ้นนะมันอาจจะด้วยสุขสุขภาพจิตในเวลานั้นของคนคนนี้นะคงไม่ใช่ไปเกลียดชังใครทั้งหมด
อันนี้ก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลตอนนี้ให้กรมสุขภาพจิตใช่ไหมเข้ามาดูแลเอาใจใส่ทั้งในส่วนครอบครัวผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บให้เขามีความตั้งใจในการมีชีวิตอยู่ต่อไป
อันที่สองก็ต้องเอาพฤติกรรมมาวิเคราะห์ดูซิว่าทำไมมันรุนแรงขนาดนี้
นะก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลก็ต้องแก้ไขปัญหา
ผมให้ความสำคัญเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความเป็นความตายของมนุษย์
ของคนไทยของเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะใครเสียใจใครเสียชีวิตใครบาดเจ็บ
ผมก็เสียใจทุกคนเพราะผมต้องดูแลคนทั้งประเทศ

สิ่งที่วันนี้อยากให้พวกเราลองดูที่สื่อช่วยกันดูที่ประชาชนมาเป็นจำนวนมาก
เขามาทำอะไรล่ะครับ เขามาเพราะเขาห่วงใยเขามาเพราะเขาอยากให้ประชาชนเจ้าหน้าที่
นั้นสิ่งใดก็ตามการเสนอข่าวขอให้ระวังนิดนึง
เพราะเวลามันแพร่ไปต่างประเทศแล้วด้วยความไม่เข้าใจขึ้นมามันก็คือปัญหานั่นแหละ

แล้วหลายคนก็บอกไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย
นั่นแหละครับคือสิ่งที่อะไรที่ไม่เคยเกิดมันก็อาจจะเกิดได้
เกือบทุกชั่วโมงอะนะตลอดเวลาผมก็ให้พูดคุยกับผู้บังคับบัญชาตลอด สิ่งว่าสุดคือผมห่วงเจ้าหน้าที่ นะขั้นแรกก็ห่วงประชาชน ข้างนอก ต่อไปก็ข้างใน ต่อไปก็ในแต่ละส่วนที่หลบกันอยู่ในห้องนั่นแหละว่าจะโดนอะไร อะไรกระสุนจากการทำงานของเจ้าที่หรือไม่ผมก็ตรวจสอบ
จากผู้ก่อเหตุทั้งสิ้น

หลายคนก็ไม่เข้าใจว่านายกสนใจไม่สนใจ

เพราะบางทีเขาต้องเข้าใจกฎหมายเหมือนกัน

จากนั้นมาเมื่อถ้าเขาร้องขอ

ถึงแม้ว่าผู้ร้ายจะเป็นทหาร
ตำรวจอะไรก็ตามมันต้องเป็นอย่างนี้แหละนะถ้า

เขาก็มาดูแลความปลอดภัยโดยรอบอะไรต่างๆก็ว่าไป

ก็มีกำลังลงมาที่มี

เพราะว่าผู้ก่อเหตุก็เคลื่อนไปเคลื่อนมาอยู่

สิ่งที่น่าชื่นชมเขาอะไรรู้ไหม

แต่ประชาชนจะได้รับผลกระทบหรือเปล่า
นั่นแหละคือสิ่งที่ทุกคนเขาเขาคิด

ที่ผ่านมาก็เคยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้

ไม่มีใครอยากทำร้ายประชาชนหรอกครับเจ้าที่

สิ่งสำคัญที่สุดของวันนี้ก็ขอบคุณแพทย์พยาบาล
ขอบคุณเจ้าที่บุคลากรสาธารณสุข

ทั้งแพทย์พยาบาลบุคลากรทั้งหมด
วันนี้ก็ ให้

เรื่องเลือดต่างก็มีเพียงพอพันกว่า

ไหมเขาเรียกว่าได้ทั้งบุญทั้งกุศลเข้าใจไหม
สิ่งสำคัญที่สุดของวันนี้ก็ทุกคนต้องมีบทเรียนหมดนะจ๊ะ
ไม่ว่าจะทหารตำรวจไม่ว่าจะผมไม่ว่าจะใคร
ถึงแม้เราจะผ่านสถานการณ์แบบนี้มาหลายครั้ง

เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องหามาตรการที่เหมาะสม
เพื่อทุกอย่างนั้นจะได้คลี่คลายได้โดยเร็ว
ทุกอย่างมันมันมันคาดการณ์ไม่ได้ว่า

วันนี้เราก็ถือว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้ว

สิ่งสำคัญที่สุดคือรัฐบาลจะดูแลทุกคน
ในเรื่องการพยาบาลไม่ต้องเสียสตังค์

มันก็คงต้องให้ผ่านพ้นในเรื่องของ

การทำหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นิติเวชต่างๆเหล่านี้
ถึงจะรับรับศพไปได้รัฐบาลก็ดูแลอยู่อีกนั่นแหละ
นะวันนี้ก็มีทั้งสสในพื้นที่มีทั้งรัฐมนตรีในพื้นที่รับผิดชอบ

จะเห็นว่าทั้งการเมืองของรัฐบาลกับฝ่ายของ
ของสสอะไรของเราก็ทำหน้าที่เต็มที่นะก็ฝากไปถึงสสอื่นด้วยแล้วกัน
ช่วยกันให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นเป็นใครอะนะ
อะไรที่มันจะทำให้เกิดความขัดแย้งความบาดหมางขอร้องเถอะ
เวลานี้เราเจอปัญหาหลายอย่าง
เราเจอปัญหาโน่นปัญหานี่ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาความมั่นคงปัญหาต่าง
ถ้าเรายังคงแบ่งแยกคนแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายไม่มีทางแก้อะไรได้
แล้วปัญหามันก็จะบานไปเรื่อยทุกอย่าง
วันนี้โชคดีที่นี่แหละคือคนไทย ใช่ไม่ใช่

เราต้องเผชิญสถานการณ์เอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้
ด้วยความร่วมมือระหว่างกันทั้งรัฐบาลเอกชนธุรกิจประชาชน

ผมก็รับฟังแต่เราก็มีมาตรการมาโดยตลอดนะ
แล้วห้าปีทำแล้วบ้างแล้วแผนต่อไปจะทำอะไรบ้าง
หลายคนก็สนใจเรื่องนี้ซะมากเกินไป
ผมไม่ไม่ไม่มีปัญหาหรอกครับ
แล้วก็ชี้แจงข้อที่จริงไปนะอย่าไปกังวล
ไม่งั้นประชาชนถูกแยกเป็นฝักเป็นฝ่ายชอบไหมเนี่ยชอบไหม
ให้แบ่งเป็นพวกๆชอบไหม
ไม่ชอบนะแล้วทำอย่างผมดีไหม
การดูแลคนทุกจังหวัดทุกพื้นที่ดีไหม เออ
แบ่งดูพื้นที่เป็นพื้นที่ได้ยังไงใช่ไหม

คนทั้งประเทศก็ต้องการความช่วยเหลือเหมือนกัน

เข้าใจไหมแต่มันได้ทุกคนมันได้ทั่วถึง

แต่ก่อนลงเท่าไหร่บางจังหวัดลงไหม

เข้าใจไหมผมไม่อยากพูดความขัดแย้งนะ
วันนี้สรุปการทั้งหมด เจ็ดสิบแปด รายนะ
ถึงเวลาเก้าโมงห้าสิบสี่
นาทีเสียชีวิตจำนวนทั้งหมดประมาณทั้งหมด
เท่าที่ทราบตอนนี้ขั้นต้น
แล้วก็มีรู้สึกจะมีมีอีกสามสี่ราย

ก็น่าจะประมาณยี่สิบเจ็ดมั้ย

บวกผู้ก่อเหตุเป็นยี่สิบเจ็ดสรุปว่างานนี้เสียชีวิตยี่สิบเจ็ด

กลับบ้านไปแล้วยี่สิบห้า นะ

ผ่าตัดไปแล้วแปดรายกำลังทยอยบริการอยู่

ตกแต่งแผลเส้นเลือดและกระดูกจำนวนสองราย

ใครถามอะไร
สอบกรณีที่คนร้ายซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ใช้อาวุธของราชการในการสอบสวนอะไรยังไงบ้าง

ถ้ามีเหตุการณ์ก็สอบแล้วก็ถามไปแล้วมีสาเหตุอะไร

เรื่องเงินค่าตอบแทนต่างมันมีปัญหากัน
ก็ไม่มีใครคิดว่าจะรุนแรงขึ้นนะ ทุกอย่างนะจ้ะไม่ต้องห่วงละ
เขาทำงานมีค่ามีตอนรัฐบาลไม่ใช่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
บางครั้งถามมาผมก็ตอบไปแค่นั้นเอง ทหารเขาสร้างเขาระบบเขามีอยู่
นี่คือการแถลงล่าสุดจากทางนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุจันทร์โอชา
ซึ่งเป็นการจัดโพเดียมแถลงบริเวณด้านหน้าทางเข้าห้องฉุกเฉิน
เนื้อหาเบื้องต้นนี้ก็คือท่านได้รับทราบเหตุการณ์นี้ตั้งแต่ช่วงเมื่อคืน
ที่ผ่านมาแล้วก็เน้นย้ำหน่วยงานที่จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่
ให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่
แล้วก็เน้นย้ำถึงเรื่องของมาตรการการปฏิบัติการนะคะว่า
จะต้องน้อยไปหามาก
ท่านยังมีการแถลงข่าวต่อนะคะฟังกันต่อค่ะ
สิ้นเลยเขามีวิธีทุกอย่างเขามีขั้นตอนทั้งหมด

นะ ก็เป็นเรื่องของของไอ้คนคนนี้แหละอืม ท่านนายกครับอะไรที่ทำให้เจ้าที่ตัดสินใจวิสามัญคนร้ายครับ
ก็วันนี้ก็คงต้องไปดูเรื่องสุขภาพจิตแล้วล่ะ
เข้าใจไหมทุกคนเนี่ยมันมีปัญหาทั้งหมด
ผมเคยเป็นผู้จัดการฐานบกมาแล้วผมรู้
ตั้งแต่เป็นผู้พันผู้กองผู้หมวด

เข้าถึงใจซึ่งกันและกันให้ได้

เพราะเขาถือว่าอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
แล้วเข้ากับแม่ยายอะไรเขาไปทำธุรกิจด้วยกันไง

แล้วมันก็ขัดแย้งกันมาซึ่งไม่มีใครรู้

นะปกติเขาก็เป็นคนที่ไม่ใช่เลวร้ายมากนัก

เสมอว่าทำให้คนเดือดร้อนมันไม่ใช่มันไม่ถูก

อย่าทำอย่าคิดว่าทหารตำรวจเขาไปทำอะไร

ปะโถเขามีขั้นตอนเขาทั้งหมด

เราจัดระเบียบของท่านตั้งแต่ปีสองตั้งแต่รัชกาลที่ห้านู่นนะ

ใจ เอ๊ะมันหมายว่าไงอะ
เจ้าที่จะทำไงเล่าเขาเลยยิงสวนไปให้สงบ
เออแล้วจะปล่อยเขายิงข้างเดียวหรือไง
เธอถามคำถามแบบนี้ฉันไม่เข้าใจ เออ เออนะ เดี๋ยวก็หาว่าฉันไม่สุภาพกับเธอ

แม่ใครจะอยากไปตายโดนกระสุนนะ
เต็มที่แล้วไง เฮ้ย แล้วพูดเธอเข้าใจไหมว่าเวลา
ก็เป็นเสียงของท่านนายกรัฐมนตรี ค่ะ
ตอนนี้เป็นช่วงของการตอบคำถามนักข่าวแหละ